ที่เรามีการรณรงค์ให้กำลังใจคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะคะ
ช่วงเวลานั้นการติดเชื้อตัวเลขพอถึงแต่ละวันนะ

ตื่นเต้นกันแล้ว ใช่แล้วก็เห็นใจคุณหมอที่ต้องทำงานหนัก
แต่ครั้งนี้คุณคะเป็นพันแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณหมอทำงานหนักมากขึ้นสิบเท่า

เชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งกำลังใจมาหน่อย
ส่งกำลังใจถึงคุณหมอเพราะสภาพคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์
ที่ต้องดูแลผู้ป่วย สิบเก้า ตอนนี้สภาพเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็น
โอ้โหหมดแรงกันเลยทีเดียว
ไม่มีเรี่ยวมีแรงเพราะว่าทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลค่ะ

คุณ นั่งพักผ่อนที่บ้านคุณนั่งยังไงอะ ค่ะ

แต่เนี่ยค่ะคุณหมอคุณพยาบาลนั่งพักผ่อนกับพื้นแบบนี้

รอบนี้หนักจริงพวกเราขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่
ขอให้คนไทยงดสังสรรค์ช่วงนี้
ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด๑๙
คุณหมอจะได้ทำงานน้อยลงนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเพจที่เขาออกมาโพสต์เช่นเดียวกัน
เป็นเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เป็นภาพพยาบาลค่ะเนี่ยค่ะนี่คือหลับนะ
หลับในขณะที่ทำงานเลยค่ะหลับคาโต๊ะเลย
ปากกายังอยู่ในมืออยู่เลยค่ะไม่รู้หลับยังไงนั่นนะคะ

ชาวเน็ตก็มีทั้งให้กำลังใจ
บางคนก็แซวแต่ว่าเป็นแซวลักษณะการให้กำลังใจไปด้วยนะคะบอกว่า
โถแม่คุณมือถือปากกาอยู่เลยคงเต็มที่แหละ
สู้นะคะผู้เสียสละ
อยากจะให้คนด้านนอกได้เห็นบรรยากาศว่าโรงพยาบาลสนามเป็นยังไงนะคะ

คือเขาใช้คำว่านักรบในชุดอวกาศ
นักรบชุดขาวมีชื่ออีกหนึ่งชื่อนักรบชุดกาวนะคะ
นอกจากนี้ อีกหนึ่งกลุ่มคนที่ต้องขอบคุณมาก
เสียสละมากจริงเพราะคุณเสี่ยงมาก
คุณยังทำหน้าที่นี้เจ้าหน้าที่เก็บขยะติดเชื้อ
อืมและเก็บของคนทุกคนนะคะ
ค่ะเป็นพันคนเป็นร้อยคนนะคะ

และทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะถือว่าเสียสละนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอามาออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปให้นะคะ
เราก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอชื่นชมนะในการเสียสละแล้วก็การทำงานอย่างหนัก
ของคณะบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเลยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง